ทางม้าลายไม่ปลอดภัยกันต่อนะฮะ
เพราะว่าหลังจากกรณีของหมอกระต่ายที่เสียชีวิตตรงทางม้าลายนะครับ
ก็ยังมีเคสอื่นที่ยังประสบอุบัติเหตุกันตรงทางม้าลาย
รวมถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนจะแก้กันอย่างไร
วันนี้อาจารย์สุภาพนะมีคลิปตัวอย่างจากต่างประเทศให้ดูด้วย
เมื่ออยู่ทางม้าลายแล้วไม่หยุดรถจะโดนอะไรบ้างนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ดาห์ที่ผ่านมาแฟนแฟนรายการหลายรายครับ
ซึ่งคุณหมอแท้จริงบอกผมว่ายังมีอยู่ตลอดเพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าว
ไม่เป็นข่าวโด่งดังเหมือนตอนที่หมอกระต่ายถูกรถชน ฉะนั้นถ้าไม่อยากให้คุณหมอกระต่ายและคนอื่นๆตายฟรี ต้องช่วยกันครับ
สื่อต้องไม่ทิ้งข่าว สื่อไม่ก่อติดความคืบหน้า พอผ่านไปนานนาน
ไอ้สิ่งที่บอกว่าจะทำอย่างนั้นจะแก้อย่างนี้จะแก้ปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้
เดี๋ยวก็ถูกลืมอันนี้ก็ตามวิสัยไทย
ฉะนั้นสื่อต้องทำหน้าที่ตีกลองตีฉาบให้สิงโตเต้นต่อไปอีก
ผมจึงต้องเอาเรื่องนี้มาเปิดรายการขีดเส้นใต้ในวันแรกของสัปดาห์
ด้วยการตั้งคำถามว่าหนึ่งตกลงว่ามาตรการที่ออกข่าวมา
ว่าจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการกับคนไม่จอดรถตรงทางมาลายเนี่ย
ตกลงเอาจริงหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าให้ประชาชนถ่ายรูปที่ไม่จอดให้คนข้ามรถที่ไม่จอดให้คนข้าม
แล้วส่งไปที่นั่นที่นี่ แล้วคนถ่ายส่งไปส่งภาพไปเนี่ย
จะได้มีรางวัลหรือสินบนจากการดำเนินคดีเท่านั้นเท่านี้
ซึ่งอยากจะให้ช่วยแถลงให้มันชัดเจนว่า
ตกลงจะต้องทำยังไงต่อจะขยายผลให้เป็นเรื่องเป็นราวยังไง
มีรายละเอียดที่จับต้องได้ยังไง ไม่ใช่แถลงข่าวออกมาแล้วก็เงียบไปอีก
เพราะว่าความร่วมมือจากประชาชนนี่แหละครับสำคัญ
ที่เป็นอาสาตาจราจรนี่แหละสำคัญกว่าตาของตำรวจ
เพราะว่าตำรวจไม่มีทางจะดูได้ทั่วหรอกครับ ถ้าประชาชนร่วมมือกัน
ใช้มือถือถ่ายภาพรถที่ฝ่าฝืนส่งให้ตำรวจ คนขับรถก็ต้องกลัวครับ
เพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกถ่ายรูปส่งให้ตำรวจตรงไหนยังไง
เพราะเดี๋ยวนี้คนเขามีโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปกันได้ทุกคน
เรื่องนี้ไม่เฉพาะบ้านเรานะครับกระแสที่เรียกร้องปลุกระดมให้คน
ให้ความสำคัญกับทางมาลาย ผมมีคลิปคลิปหนึ่งที่คุณบุ๊กเกริ่นไว้เมื่อกี้
เป็นคลิปที่ส่งมาจากรัสเซีย มาให้ดูกันว่า คนที่ไม่ยอมเนี่ย
เขาลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ยังไง ในภาพนี้จะเห็นว่ามีรถคันหนึ่ง
รถคันสีแดงเนี่ยจอดล้ำเส้นข้ามทางม้าลายมา
ทำให้คนข้ามถนนข้ามไม่ได้ ผู้ชายคนนี้ทนไม่ได้
เดินไปยืนขวางรถคันนั้นเอาไว้ ยืนนิ่งเลยครับ
เพื่อเป็นสัญญาณการประท้วงให้คนขับได้รู้ว่าคุณทำผิดกฎนะ
นี่รถได้สัญญาณไฟเขียว รถคันอื่นก็ออกไป
รถคันนี้ออกไม่ได้ เพราะผู้ชายคนนี้
ขวางไว้แล้วยืนนิ่ง ยืนนิ่งครับ
รถคันนั้นก็น่าจะพอทำท่าจะรู้ตัวล่ะว่า ว่าตัวเอง ผิด
แต่ทำยังไงได้ล่ะ รถคันนั้นเดี๋ยวในภาพจะเห็นว่า
รถคันนี้อยู่ไปสักพักหนึ่ง เขาก็จะถอยไปนิดหนึ่ง
ถอยเพื่อจะเบี่ยงหลบ ถอยเพื่อจะเบี่ยงหลบ
แต่ว่านี่เขาถอยไปนิดนึงถอยเพื่อจะเบี่ยงหลบ
แต่ผู้ชายคนนี้ขยับเท้าประชิดเข้าไปที่หน้ารถอีก
ไม่ยอมให้เบี่ยงหลบ เพื่อจะบอกว่าคุณต้องถอยออกไปให้
พ้นเส้นทางม้าลาย สุดท้าย
คนขับรถคนนี้เห็นท่าว่าถ้าอยู่กันอย่างนี้
ไม่ได้ไปแน่ ก็ถอยรถ ค่อยๆถอยไปทีละนิดทีละนิด
สังเกตดูไหมฮะผู้ชายคนนี้ก็ อ้าว ตามไปด้วย
อ้าว พอเห็นว่าเป็นที่พอใจแล้วถอยเป็นที่พอใจแล้ว
เดินกลับมา เดินกลับมาเอ้ามาเห็นรถคันนี้เอาอีก
ไอ้รถคันนี้เนี่ย ออกมาขวางทางมาลายเหมือนกัน
แต่ว่ารถคันนี้เข้ามากันสองคน
คนหนึ่งนี่คนหนึ่งนี่ได้สัญญาณไฟเขียนแล้ว
แต่รถคันนี้ไปไม่ได้ รถคันนี้ไปไม่ได้
คนขับคนขับก็จะโงกคอออกมามาต่อว่าต่อขาน
แต่ว่าคนนี้เขาพยายามอธิบาย น่าจะอธิบายว่านี่เป็นทางมาลายนะ
คุณจอดเลยล้ำเส้นมานะ ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่ให้ไปคนทางนี้ก็ออกมาช่วย
ก็ต่อว่าต่อขานกันอยู่พักใหญ่แล้วครับเห็นไหมครับยืนนิ่งเลย
ในที่สุดเนี่ย ก็ต้องถอย ในที่สุดก็ต้องถอย
ถอยให้มันเลยเส้นทางมาลายอ้าวนี่เริ่มถอยแล้ว
ถอยให้เส้นทางมาลาย ผู้ชายคนนี้ เขาถึงยอมปล่อยครับ
เห็นไหมฮะนี่คลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจ
ให้คนขับรถได้ข้อคิด ให้พลเมืองดีที่กล้าหาร

ด้วยการต่อต้าน แต่บ้านเราเนี่ย
ทำอย่างนี้ไม่น่าจะได้ครับเดี๋ยวก็เกิดกรณีวิวาท
แต่ว่าคลิปนี้เอามาให้ดูว่า กระแสประชาชนสำคัญมาก
กระแสประชาชนที่ต้องการจะให้มีการจัดระเบียบเรื่องทางมาลายเนี่ย
นี่เขาไปกันถึงขนาดนี้แล้วฉะนั้นบ้านเราเนี่ยจะเอายังไง
ผมถือว่าคลิปนี้เป็นการปฏิบัติการอบรมสั่งสอนให้บทเรียนแก่คนมักง่าย
ซึ่งว่ากันจริงแล้วเนี่ย เขาก็หยุดรถตรงทางม้าลายแล้วนั่นแหละ
แต่หยุดคล่อมเส้นเลยทางมาลายไปมาก
จนคนเดินไม่สะดวกแบบนี้เนี่ยบ้านเราเยอะมาก
เขาตีเส้นไว้ให้เรียบร้อยบ้านเรานะ
แต่ว่าก็จะลักษณะแบบที่ไปขวางทางมาลายแบบนี้เยอะ
อันนี้จริงแล้วไม่อันตรายเหมือนไม่จอดทางไม่หยุดทางมาลาย
แต่เขาต้องการจัดระเบียบให้เห็น
ดูจะเป็นเรื่องเล็กนะครับดูจะเป็นเรื่องหยุ่มหยิม
แต่ว่าเป็นคลิปที่เตือนสติให้คนที่ดูคลิปนี้ทั่วโลก
ได้สังวรว่าการล้ำเส้นล้ำสิทธิ์ประชาชนนั้นเนี่ย
ถ้าประชาชนเขาไม่ยอมก็จะเจอแบบนี้
ทีนี้มาถึงเรื่องการปรับปรุงทางมาลาย
อันนี้ก็ต้องทำกันให้จริงให้จัง
เหมือนที่แถลงข่าวไว้ตอนหมอกระต่ายถูกชนใหม่ด้วยนะครับ
มีคนส่งคลิปกันเยอะ ถึงทางม้าลายที่เป็นตัวอย่างให้เห็น
ว่าเขาทำกันเด่นชัดยังไง
บางจุดเนี่ยเขาเริ่มแล้วนะครับ
เขาทำมาลายเอาสีแดงมาทางพื้นถนน แล้วเอาสีขาวทาทับ
นี่ถ้าท่านเห็นในรูปเนี่ยเห็นชัดเลยครับ
รถที่มาเนี่ยเห็นแต่ไกลเลยว่าข้างหน้านี้เป็นทางมาลาย
แต่สำคัญว่าจะทำอย่างนี้ได้กันสักกี่แห่งมีงบประมาณไหม

คนที่ขับรถไปไปมามาแล้วเขาไม่คุ้นเส้นทางเนี่ย
บางทีเขาไม่รู้หรอกครับทางม้าลายบ้านเราเพราะว่าทางม้าลายบ้านเราเนี่ย
หลายจุดที่สีมันเลือนมันจาง สีลอกออก
จนมองไม่เห็นว่าเป็นทางมาลาย
คนขับรถที่ไม่ใช่อยู่แถวนั้นเนี่ย
ไม่ได้ใช้ถนนท่านนั้นประจำไม่รู้มองไม่เห็นจริง
เอาถัดมาก็คือเรื่อง เสาไฟที่ปักเตือนมันจะมีไฟเหลืองๆคอยกระพริบ เตือนเป็นสัญลักษณ์ว่า
ตรงนี้เป็นทางมาลายนะครับ
ก็อยู่ในสภาพหลายหลายจุดที่ชำรุด คือมีแต่เสา

แต่ไฟขาด ไฟไม่ติด แล้วไม่มีใครไปคอยเปลี่ยนไม่มีใครไปคอยเปลี่ยนคอยซ่อม คนขับรถมาก็ไม่เห็นไม่เห็นทางม้าลายยิ่งกลางคืนเนี่ย
ถ้าไม่มีสัญญาณไฟหรือสัญญาณไฟใช้ไม่ได้ยิ่งอันตราย
อันนี้ก็อยากให้ ไล่ดูแต่ละจุดแต่ละจุด ตรงจุดไหนไม่มีต้องไปเปลี่ยนต้องไปซ่อม เบิกงบประมาณเท่าไหร่ก็ต้องยอม
หรือบางที ไฟติด แต่เจออะไรรู้ไหมครับ เจอต้นไม้ใหญ่ที่กทมปลูกไว้ตรงฟุตบาทนั่นแหละ ไม่มีใครไปตัดกิ่งไม้กิ่งไม้ก็ลงมา มามาปิดมาบัง ไฟ ที่เป็นส่งสัญญาณว่าตรงนี้เป็นทางม้าลาย แล้วไม่มีใครคิดจะไปตัดต้นไม้ ที่บดบังดวงไฟนั้นออกก็ปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะ
ฉะนั้นสภาพทางม้าลายบ้านเราเนี่ย มันอยู่ในสภาพอย่างนี้เยอะ ถ้าไม่ปรับปรุงให้เป็นจริงเป็นจัง ก็จะต้องมีคนถูกรถชน คาทางม้าลายต่อไปอีกเรื่อยๆ
การมูลนิธิเมาไม่ขับ ท่านบอกจริงๆแล้วคนถูกชนคาทางม้าลายเนี่ยมีบ่อยมาก
แต่ไม่เป็นข่าวเท่านั้นพอมาเจอหมอกระต่าย
ก็เป็นข่าวใหญ่พอเป็นข่าวใหญ่ก็เลยมีคนคิดจะแก้ปัญหากันเยอะแยะไปหมด
แต่คำถามก็คือ จะเป็นไฟไหม้ฟางไหม
จะแก้กันจริงจังไปถึงไหน หรือว่าพอเรื่องเงียบข่าวเงียบ
ทุกอย่างก็ก็ต้องเงียบไปหมดฉะนั้นนี่คือ
เป็นวาระของเราที่จะต้องคอยติดตามกระบวนการป้องกันและแก้ไขปัญหานี้
รายการขีดเส้นใต้เมืองไทยก็จะคอยตามเรื่องนี้ต่อครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เรื่องเกี่ยวกับทางม้าลายอันตรายเนี่ยนะฮะ นี่เป็นไงคุณ
เห็นแล้วก็จะทำตามไหมไปยืนอยู่ตรงทางม้าลายแบบนั้น
อาจารย์บอกว่าที่บ้านเราทำไม่ได้นะนะฮะ